รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันนะคะว่าตารางการท่องเที่ยวในประเทศไทยยังคงคงเดิมโดยเฉพาะประเพณีลอยกระทงค่ะ
แต่จะเน้นเรื่องของการจัดการที่เหมาะสม
นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ได้สร้างความชัดเจนกับเอกอัครราชทูตจากประเทศต่างๆ รวม สามสิบสี่ ชาติ และหอการค้าต่างประเทศในไทย
ตารางการท่องเที่ยวของประเทศไทย
ว่ายังดำเนินการอย่างต่อเนื่องเช่นเดิมไม่ได้มีการยกเลิกและยังคงพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
แต่เน้นเรื่องของการจัดงานอย่างเหมาะสมค่ะ
สำหรับประเพณีที่ยังคงเดิมและให้จัดกิจกรรมบันเทิงตามความเหมาะสมคือ
ประเพณีลอยกระทง วันพ่อแห่งชาติ วันคริสต์มาส และเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เปลี่ยนจากกิจกรรมจุดพลุเป็นจุดเทียนแทน
ส่วนวันตรุษจีนให้สวมเสื้อสีแดงแต่ติดริบบิ้นสีดำและสามารถเชิดสิงโตได้
นอกจากนี้ยังมอบหมายให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเร่งจัดกิจกรรมท่องเที่ยวนำร่อง เจ็ดสิบ เส้นทาง
ตามรอยพระบาทเพื่อให้ประชาชนท่องเที่ยวแบบเรียนรู้ตามแหล่งท่องเที่ยวในภูมิภาคต่างๆ
สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวภายในประเทศให้คนไทยได้เป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยว
พร้อมปฏิบัติดำเนินชีวิตตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า
นายพงพานุเสวตรุนปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าได้รับมอบหมายจากรัฐบาล
ให้ตั้งจุดอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยมีน้ำดื่มที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว

พร้อมขยายเวลาบริการรถรับส่งฟรีสู่ท้องสนามหลวงต่อเนื่อง
ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ โดยจะให้บริการเส้นทางหลักสายอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสนามหลวง